ส่วนตอนนี้อัปเดตกันต่อนะฮะกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
ที่โรงแรมคาซิโนที่ปลอยเป็ดแล้วก็มีคนไทยอยู่ในนั้นจำนวนมหาศาลเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นเราพูดคุยกับทางด้านของคุณอนิวัฒน์นะฮะรุ่งจำกัดนะครับ
ทีมกู้ภัยและเป็นทีมตอบโต้ภัยพิบัติ ซ่อนบล็อกอรัญญประเทศด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณอนิวัฒน์ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับชัดเจนครับอ่าผมถามสถานการณ์ตอนนี้หน่อยฮะ
เพราะว่าทางคุณอนิวัฒน์เนี่ยอยู่หน้างานใช่ไหมครับ ใช่ครับอยู่หน้างานตั้งแต่เมื่อคืนครับ
ครับสถานการณ์มาถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะเพราะว่าผ่านมาโอ้โหเป็นสิบสิบชั่วโมงแล้วนะฮะ
เพลิงที่ยังไหม้อยู่มันดับลงไปแค่ไหนแล้วครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ตอนนี้น่าจะยังหลงเหลืออยู่ครับแต่ยังมีกลุ่มควันอยู่ ทางทางทางทีมทีมกู้ภัยเนี่ยได้จัดชุดขึ้นไปค้นหาอย่างต่อเนื่องครับ
ในในคาซิโนที่ยังยังไหม้อยู่ตอนนี้นะครับ อืมครับ อ่าที่คาสิโนแห่งนี้โรงแรมแห่งนี้เนี่ยมีห้องพักประมาณกี่ห้องได้ฮะ
ไม่แน่ใจแต่เยอะมากครับมันไหม้ไหม้ไปหลายตึกครับจากไฟลุกไหม้อะจากตึกกลางเนี้ยครับ ค่ะ ครับ
คุณ จากตึกกลางจากตึกกลางนี้ลามมาตึกข้างๆและตึกข้างหลังนะครับ เป็น ค่ะคุณอนิวัฒน์คะ
คือทีแรกอยากให้อธิบายให้ฟังว่าสรุปตรงนี้โรงแรมแล้วก็บ่อนคาสิโนแห่งนี้มันมีทั้งหมดแบ่งเป็นสามตึกแล้วไหม้ทั้งสามตึกเลยถูกไหมคะ
ไหม้จากตึกกลางอะครับไหม้จากห้องครัวแล้วก็ลามขึ้นเรื่อยแต่มันจะมีสะพานเชื่อม ตรงกลางเห็นไหมครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับมีสะพานเชื่อมตรงกลางเลยเลยทำให้ไฟลุกลามมาตามสะพานเลยครับ
ออกทั้งสองตึกด้านหลังก็มีครับ ค่ะ ครับทีนี้ฮะชุดกู้ภัยที่ต้องขึ้นไปช่วยเหลือคนที่อาจจะติดอยู่ภายในห้องเนี่ยฮะ
มีวิธีการในการขึ้นไปช่วยเหลือกันยังไงบ้างครับ ตอนนี้ได้ชุดสนับสนุนจากปอเต็กตึงนะครับ
ตึงสนับสนุนร่วมกับตันยูสนับสนุนเกือบอยู่กู้ภัยอยู่ตรงนี้เกือบประมาณร้อยกว่านายครับ
ใส่ชุด เอส ซี บี เอ ขึ้นไปช่วยเหลือ ดูอยู่เรื่อยครับ
เบื้องต้นติดอยู่บนอาคารแปดคนครับ ที่เสียชีวิตนะครับ
แต่เมื่อกี้รับแจ้งมาว่ายังมีหนึ่งคนที่ยังมีชีพจรอยู่ครับ แต่ อากาศหมดก่อนเลยขอยกเลิกก่อนครับ ครับ
ค่ะคุณอนิวัฒน์ค่ะ ขอรายละเอียดตรงนี้นิดหนึ่งที่คุณอนิวัฒน์บอกนะฮะ
ติดอยู่บนอาคารแปดคนนี่หมายถึงหมายถึง
ฮะ เสียชีวิตแปดคน ใช่ครับ
นี่หมายถึงคนที่เข้าพักโรงแรมใช่ไหมฮะ อ่าส่วนหนึ่งครับ
พักโรงแรมด้วยที่มาเล่นคาซิโนด้วยครับ อ๋อจำนวนแปดคนนี้นะฮะ
ค่ะ มีการครับมีการคาดการณ์เรื่องของคนที่ยังรอดชีวิตและติดอยู่ภายในอาคารยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้กำลังชุดปอเต็กตึงกำลังจัดชุด เอส ซี บี เอ กำลังขึ้นไปใหม่ครับ
กำลังขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ อืมครับเรื่องของจำนวนตัวเลขจำนวนยอดเนี่ย
ที่หน้างานเนี่ยรู้ไหมฮะว่ายังมีคนติดเท่าไหร่แล้วก็เป็นคนไทยอะไรเท่าไหร่ฮะ
ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผู้บาดเจ็บที่เอาลงมาได้แล้วทั้งทั้งที่กระโดดลงมาด้วยเนี่ย
ยอดตั้งถึงตอนเนี้ยประมาณห้าสิบกว่าคนครับห้าสิบหกสิบคนผู้เสียชีวิตเนี่ย
ประมาณเกือบสิบลายครับ ยอดล่าสุดตอนนี้นะครับ อืม
ยังไม่นิ่งนะครับ ครับจำนวนตัวเลขที่คุณอานิวัฒน์บอกนี่ก็คือ
เป็นคนไทยใช่ไหมฮะ อ่าไม่แน่ใจครับเพราะหน่วยผมรับรายงานเสร็จก็นำออก
นำส่งรอพอไปบ้างแล้วครับทั้งหมดที่นำส่งสี่สิบกว่าลายครับ
คือ สี่สิบ กว่ารายอันนี้หมายถึงที่ที่นำออกมาที่ช่วยชีวิตออกมาได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ เฉพาะคนเจ็บนะครับ อ๋อคุณอนิวัฒน์คะการปฏิบัติหน้าที่ของคุณอนิวัฒน์
นี่คืออยู่ด้านนอกหรือว่าเราจะต้องเข้าไปในตัวตึกด้วยเพื่อช่วยคะ
เข้าไปนะครับ ครับอุปสรรคของการทำงานตอนนี้ของกู้ภัยเป็นอะไรฮะ
เชือกตัวนี้ถังอากาศไม่พอครับ
พอขึ้นไปถึงเพราะมันเป็นตึกสิบเจ็ดชั้น
ค่ะ ขึ้นไปถึงได้ได้หน่อยนึงก็ต้องลงมาแล้วครับ เพราะตึกมันตึกมันใหญ่มาก
อ๋อ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตอนนี้ถังอากาศไม่พอเราจะต้องขอสนับสนุนยังไงบ้างไหมคะ อ่า
หรือว่าเราจะมีแนวทางวิธีการยังไงคะ
เขามาเกือบยี่สิบสามสิบคันนะครับ
อืมครับก็ยังมีควันพวยพุ่งออกมาจากตัวอาคารถูกต้องไหมฮะ

ครับเห็นเป็นเปลวไฟบ้างไหมฮะมันมันดับหมดหรือยังฮะหรือว่ายังระอุอยู่ภายในฮะ
มองจากสายตาตอนนี้ไม่เห็นนะครับแต่ไม่แน่ว่าข้างในอาจจะ มี นะครับ
อืมตอนนี้เชื่อว่าทางทีมชุดปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยก็ภาวนาให้คนที่ติดอยู่ภายในเนี่ยยังมีชีวิตเนาะนะครับ
ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็พยายามที่จะทำงานให้เร็วที่สุด

อืมนะครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับคุณอนิวัฒน์รุ่งจำกัดนะฮะ
กู้ภัยทีมตอบโต้ภัยพิบัตินะครับที่อรัญญประเทศที่เข้าทำงาน
พร้อมกับทางทีมกู้ภัยกู้ชีพเกือบร้อยชีวิตนะฮะที่เข้าไปสนับสนุนการทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ
ก็อย่างที่คุณอนิวัฒน์บอกนะฮะว่ายังมีควันพวยพุ่งออกมาจากตัวอาคาร
ว่ายังมีคนติดอยู่ภายในแล้วก็มีผู้เสียชีวิตที่เสียชีวิตและติดอยู่ภายในยังไม่สามารถเอาออกมาได้อีกนะครับ
แต่เรื่องของตัวเลขเรื่องของจำนวนหน้างานอาจจะนับยอดกันลำบากนิดหนึ่งนะครับ
ก็ต้องดูว่าทางการของกัมพูชากับทางการไทยเนี่ยจะมีการจะมีการรวมตัวเลขอะไรยังไงต่อนะครับ
เพราะว่าทั้งไทยก็เปิดศูนย์ปฏิบัติการในการช่วยเหลือทั้งกัมพูชาก็เปิดศูนย์ปฏิบัติการในการช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ลักษณะอาคารที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคือมันมีสามอาคารไฟลามจากอาคารกลางมา
แล้วด้วยความที่มันมีทางเชื่อมก็เลยลามไปทั้งสามอาคารเลย
เดี๋ยวยังไงสถานการณ์เนี่ยนะคะเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกรวมถึงเดี๋ยวต้องรอดูว่าเราจะสามารถพูดคุยกับทางปลัดจังหวัดสระแก้วได้ด้วยไหม
เพื่อที่จะได้อัปเดตยอดตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บคนไทยด้วยนะคะ